เอาเรื่องของสภาพอากาศมาเตือนคุณผู้ชม
ตั้งแต่ช่วงแรกของข่าวเที่ยงไทยรัฐกันเลยนะครับ
ก็อย่างที่ทราบกันอยู่นะฮะว่าช่วงก่อนสงกราน
หรือว่าปลายมีนาเข้าสู่เมษาอะไรแบบนี้
เราจะเจอกันทุกปีกับพายุฤดูร้อนนะครับ
ซึ่งจะมีฝนตกหนักในบ้านเรานะครับ

นี่ไงก็เลยพอร้อนอยู่แล้วเจอเย็นมาแบบนี้ฝนเลยค่ะ
ใช่ฮะฝนเลยฮะฝนตกในพื้นที่ของประเทศไทย

ถ้าดูทางใต้นะคุณคือมันมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
ก็พัดปกคลุมทางภาคเหนือตอนล่างภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออก
โอ้โหคือพัดขึ้นมาเลยนะคุณจากอ่าวไทยเนี่ย
ขึ้นมาถึงภาคเหนือตอนล่างเลยนะครับ
รวมถึงกรุงเทพมนครและปริมณฑล
ก็ถูกลมใต้พัดนำความชื้นขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ
แล้วก็จะมีคลื่นกระแสลมตะวันตก
เคลื่อนเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือ
ภาคตะวันออกเชียงเหนือแล้วก็ภาคกลางตอนบนอีกนะครับ

ก็ทำให้เกิดสภาพอากาศที่แปรปรวนในบ้านเรา
จะมีพายุฤดูร้อนนะครับ
วันนี้เตือนกันเลยจะมีพื้นที่ที่ต้องระวังฝนตกหนัก
ลมกระโชกแรงถึงสี่สิบเก้าจังหวัด
เตือนเป็นรายภาคแบบนี้นะครับ
ภาคเหนือแม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงราย
ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์
ตากสุโขทัยพิสุนโลกพิจิตร
กำแพงเพชรและเพชรบูรณ์นะครับ
ส่วนทางภาคอีสานนะครับก็จะมีจังหวัดเลย
หนองบัวลำพูหนองคายอุดรธานี
ชัยภูมิขอนแก่นนครราชศรีมาบุรินขออภัยสุรินแล้วก็บุรีรัมย์นะครับ
ส่วนภาคกลางนะครับได้แก่จังหวัดนครสวรรค์
อุทัยธานีชัยนาฏลบบุรีสระบุรี
สิงห์บุรีอ่างทองพระนครสิทธิยา
สุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรี
มุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐม
กรุงเทพมนครและปริมณฑล
ก็เรียกว่าเกือบทุกจังหวัดในภาคกลางนะฮะ
ภาคตะวันออกเกือบทุกจังหวัดเช่นเดียวกันนะครับ
นครนายกปราจีนบุรีสะแก้วฉะเชิงเศร้านะฮะ
แล้วก็ติดชายฝั่งก็มีชมบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดนะครับ
ส่วนภาคใต้ภาคใต้ตอนบนจะได้รับผลกระทบ
ฝนตกหนักนะครับก็คือเพชรบุรีแล้วก็ประจวบคลีขันนะครับ
แล้วก็คาดว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ย
ฝนจะเข้ามาตกในพื้นที่ในช่วงบ่ายเป็นต้นไป
อันนี้คือสภาพอากาศที่เราต้องเตือนกันวันนี้ ห้า เมษายน
ส่วนหลังจากนั้นต้องรับมือกันต่อเนื่องนะครับ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าวันพรุ่งนี้อังคารหกเมษาเนี่ย
ก็มีพื้นที่เฝ้าระวังฝนตกนะคะแต่ว่าน้อยลงกว่าวันนี้หน่อย
เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องเฝ้าระวังทั้งหมด สามสิบห้า จังหวัดที่จะต้องรับมือค่ะ
อย่างภาคเหนือขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะคะ
แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร แล้วก็เพชรบูรณ์
ส่วนภาคอีสานเนี่ยนะคะภาคอีสานก็มีจังหวัดเลยขอนแก่นชัยภูมิโคราชแล้วก็หนองบัวลำพูนะคะ
ส่วนทางภาคกลางค่ะ ก็มีนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี นครปฐม สุพรรณบุรี กาญจนบุรี แล้วก็ราชบุรีค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกเนี่ยนะคะก็มีนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราด
นี่คือทั้งหมด สามสิบห้า จังหวัดนะคะ
ใช่ฮะเขาบอกว่าสำหรับความน่ากลัวของเจ้าพายุฤดูร้อนในต้นเดือนเมษายนแบบนี้นะครับ
ก็จะเป็นฝนที่ตกแบบมาไวไปไวคือตกไม่นานนะคุณ
แต่ว่าไอ้ตกไม่นานมันตกหนักมากนะครับหนักเป็นบางจุดบางพื้นที่
และการที่ฝนมามันมาพร้อมกับลมกระโชกแรงซึ่งจะเป็นลมที่พัดแรงมาก
อย่างที่เราให้คุณผู้ชมเคยดูคลิปนะบางจังหวัดนะคุณ
คือฝนกับลมมันมาแค่ประมาณยี่สิบวินาทีแต่มันสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนเลยนะครับ
และอาจจะมีฟ้าผ่าแรงในช่วงที่ฝนตกหนักนะครับดังนั้นต้องเฝ้าระวังเลย
อย่าไปยืนอยู่กลางทุ่งอย่าไปหลบอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับหรือว่าในพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัยนะครับ
แล้วก็ป้ายโฆษณาต่างสิ่งก่อสร้างที่ไม่แข็งแรงต้องระวังด้วย
ส่วนนี้น้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนอันนี้จุดนี้นะเป็นจุดที่ประชาชนร้องเรียนมาว่าอะไรรู้ไหมคุณ
บอกว่าตัวผู้รับเหมา เคยมาก่อสร้างสะพานลอยแล้วทีนี้ดันเอาดินไปถมท่อระบายน้ำ
ทำให้น้ำเนี่ยมันไหลไปไหนไม่ได้นะครับทำให้เกิดน้ำท่วมอันนี้ที่ประชาชนเขาร้องเรียนมา
มันขวางทางน้ำอยู่ เออจากภาพเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมฮะจากการวิเคราะห์เรื่องของภาพรวมสถานการณ์ฝนของบ้านเรา
พบว่าปีนี้ประเทศไทยฝนจะเยอะและก็มาเร็วเนื่องจากปรากฏการณ์ลานิญานะครับ
ก็ต้องเฝ้าระวังกันด้วยนะฮะแล้วก็ไอ้ฝนฟ้าขนองแล้วก็ลมกระโชกแรงที่มันพัดถล่ม
ทำให้เกิดความเสียหายนะ ใช่ค่ะ